ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชสมภพที่เมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าพระองค์ทรงประทับในช่วงเวลาสั้น
แต่การที่เป็นทั้งสถานที่ประสูจน์ของกษัตริย์จากประเทศไทย
และยังเป็นสถานที่ศึกษาของสมเด็จพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนี
ก็ทำให้เมืองเคมบริชนั้นมีความผูกพันกับสถาบันกษัตริย์ของไทย
รวมถึงคนไทยที่อยู่ในสหรัฐได้พยายามที่จะสร้างเป็นอนุสรสถาน
และป้ายจารึกเพื่อจะตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของทั้งสามพระองค์
และตอนนี้ก็กลายมาเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญ
ให้กับชาวอเมริกันได้เข้าใจประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณชัยรัฐถมยาค่ะ
ที่นี่คือเมืองเคมบริดจ์ในรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา

แล้วก็เป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง

ที่นี่คือสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นสถานที่ที่เสด็จพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียว
เสด็จพระราชสมภพในสหรัฐอเมริกาครับ
ที่หัวมุมถนนเอเลียสและถนนเบนเน็ต
ในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์แห่งนี้
คือที่ตั้งของจตุรัสภูมิพล
แต่เดิมจตุรัสภูมิพลตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ตั้งปัจจุบัน
แต่เนื่องจากตั้งได้ไม่นานแผ่นป้ายได้หลุดหาย

ทางมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับความร่วมมือกับทางเมืองเคมบริดจ์
ได้จัดสร้างแท่นจารึกการพระราชสมภพ

คุณชนธนีแก้วโรธประธานมูลนิธิบอกว่า
มีอุปสรรคอย่างมากในช่วงแรกตั้ง
และต้องเจรจากับนายกเทศมนตรีของเมืองมาหลายสมัย

ได้ทำให้คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
คนอเมริกัน รู้จักพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น
คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากขึ้น
หลังจากที่เราตั้ง อนุสรณ์สถานนี้แล้ว
เพราะว่าเราเราเลือก ทางเมืองทางทาง city work กับเรา
ว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่ High Traffic ที่คนผ่านไปผ่านมา

เราก็มาแอบดูว่าเออคนผ่านมามีสักกี่คนที่จะหยุดมองนะคะ

เราได้รับอีเมลได้รับโทรศัพท์จากคนอเมริกัน มากพอสมควรนะคะ
หลายคนก็รู้จักเมืองไทยรู้จักพระเจ้าอยู่หัว

หลายคนโทรมาขอบคุณมากที่ทำสิ่งเหล่านี้
เขาเห็นแล้วเขาน้ำตาไหลเขาเห็นแล้วเขาตื้นตันใจอะไรในในในลักษณะนี้

ป้ายระบุสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชนก

เมื่อครั้งที่ทรงประทับและทรงศึกษาอยู่ที่รัฐแมสซาชูเซต
ซึ่งติดอยู่ด้านหลังของอนุสรสถาน
ปัจจุบันมูลนิธิได้จัดทำแผ่นทองสำริด
ไปติดตามบ้านและสถานที่ที่สำคัญ สิบ แห่ง
ที่นี่คือบ้านเลขที่ สิบเอ็ด ถนนฮอทอน เคมบริดจ์
ซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ถูกย้ายทั้งหลัง
ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นร้านขายเสื้อผ้า
โดยบ้านหลังนี้ตอนที่อยู่ในที่ตั้งเดิม

พระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพัน
ขณะที่ทรงศึกษาเตรียมแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาด
ส่วนนี้ก็คืออาคารเลขที่ สิบเอ็ด บนถนนสตอรี่ เคมบริดจ์
สมเด็จพระบรมราชนกส่งย้ายเข้าไปประทับเมื่อปี สองพันสี่ร้อย
จนกระทั่งส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนสาธารณสุข
ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที
ในช่วงเดียวกันนี้เองที่นางสาวสังวานตาลพัฒน์
หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ส่งได้รับทุนการศึกษาให้มาทรงศึกษาวิชาพยาบาล
และอาคารเลขที่ สี่สิบสี่ บนถนนแลงดอน เคมบริดจ์แห่งนี้
คือสำนักงานผู้ดูแลนักเรียนทุนของไทย
สหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น
ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลาสั้น
คุณเจมส์เชียร์หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้
ได้นำหนังสือแม่เล่าให้ฟังฉบับภาษาอังกฤษ

จุดที่สมเด็จพระบรมราชชนนี
ทรงยืนฉายพระรูปตรงมุมอาคารตึกด้วยความภาคภูมิใจ
และเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มีแผ่นจารึกมาติดอยู่ที่หน้าอาคาร
ก็มีคนจำนวนมากหยุดอ่านคำอธิบายประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

หลังจากที่ประทับอยู่ที่อาคารดูแลนักเรียนไทยได้ไม่นาน

ส่งย้ายมาประทับที่บ้านเลขที่ สิบห้า บนถนนเบิร์กลีย์แห่งนี้
เพื่อส่งเตรียมเข้าศึกษาวิชาพยาบาลที่วิทยาลัยซิมมอนส์
ปัจจุบันบ้านหลังนี้เป็นของคุณหมอโจโซเล็ก
ที่ยังคงดูแลบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
และยินดีที่จะเห็นคนมาหยุดอ่านป้ายจารึก
โดยคุณหมอโจบอกว่าภูมิใจที่บ้านหลังนี้
มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งต่อคนไทยและคนอเมริกัน
ผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์ของเมืองเคมบริดจ์บอกว่า
การมีเจ้าชายจากต่างแดน โดยเฉพาะจากเอเชีย
มาศึกษาที่เคมบริดจ์บอสตัน
ถือเป็นเรื่องพิเศษ ในสมัยนั้น Newspaper articles.
มีการรายงานเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชนกอย่างต่อเนื่อง

เมื่อพระโอรสที่พระราชสมภพที่นี่ได้เสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์

และรู้สึกว่าเขาก็ได้เซ็นต์จากหัวพ่อที่ออร์ลิงก์ตอนใหม่
ผมคิดว่าบอสตินยังเกิดความรับสนใจ

ในสตินี้
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา

หนึ่งในสถานที่ที่ทรงเยือนในบอสตัน
ก็คือวิทยาลัยสาธารณสุข มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งนี้
ทรงศึกษาวิชาการสาธารณสุข
ซึ่งระหว่างศึกษาได้ส่งพระราชนิพนธ์รายงานเรื่อง
การสำรวจสุขอนามัยเมืองกลาวสเตอร์
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์สนพระราชหฤทัย
ที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน
ยังมีการเก็บเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้เป็นอย่างดี
มีหนังสือรายชื่อของนักศึกษาที่เข้าศึกษาในช่วงนั้น
โดยสมเด็จพระบรมราชนก ทรงพระกรุณาโปรดให้ใช้ชื่อว่า
นายมหิดลสงขลา โดยไม่โปรดให้ใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้า
โจเซฟเรน อาจารย์ประจำคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่า
พระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายทรงถ่อมตัว
เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้
อาจารย์โจเซฟบอกว่าสมเด็จพระบรมราชชนก
ทรงเป็นนักเรียนต่างชาติคนแรกๆที่มาเรียนที่นี่
และทางมหาวิทยาลัยก็ตื่นเต้นที่เห็นคนต่างชาติ
สนใจในเรื่องสาธารณสุข I only know uh, what I've learned from the records.
พูดถึงการพูดถึงความประวัติศึกและความปลอดภัย
การมาทรงศึกษาของสมเด็จพระบรมราชชนก

ยังทรงเป็นผู้บุกเบิกที่ทำให้นักศึกษาต่างชาติ

แต่สิ่งหนึ่งที่สมเด็จพระบรมราชนกไม่มีวันทรงล่วงรู้ก็คือ
ในอนาคต พระโอรสของพระองค์จะเสด็จขึ้นครองราชย์
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์
และได้ยึดหลักแนวคิดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายตามพระราชบิดา
ที่นี่คือโรงพยาบาลเมาส์ออเบิร์นซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าโรงพยาบาลเคมบริดจ์
สถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถึงแม้ปัจจุบันหลายส่วนของอาคารจะมีการทุบปรับปรุงไปบ้าง
แต่ยังคงรักษาอาคารเก่าบางส่วนไว้
และอาคารด้านหน้าที่ติดกับถนนแห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยห้องชั้นสองเคยเป็นห้องในการทำคลอด
ที่นี่มีแผ่นป้ายจารึกอธิบายถึงความสำคัญของอาคารแห่งนี้
จากมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาติดอยู่ด้วย
นอกจากแผ่นจารึกด้านนอกแล้ว ที่ผนังในบริเวณโถงทางเดิน ได้มีการจัดแสดงประวัติของโรงพยาบาล
และแน่นอนว่าได้มีการระบุถึงความสำคัญของการเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ด้วย
ที่สะท้อนให้เห็นพระจริยวัตรที่เรียบง่ายของสมเด็จพระบรมราชนก คือการเลือกสถานที่ประทับ
ถึงแม้จะมีพระโอรสและพระธิดาสามพระองค์ แต่ก็ทรงเลือกอาคารที่พักที่เรียบง่าย
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนลองวูด เมืองบรุกไลน์
ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เคยประทับในช่วงที่ยังทรงเป็นทารก
จากป้ายจารึกของมูลนิธิด้านหน้าแล้ว เมื่อเดินเข้าไปที่โถงทางเดิน
ก็จะมีการจัดแสดงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงเช่าห้องบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารแห่งนี้
แต่ตอนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นห้องชุดสองห้อง
เธอเพิ่งจะย้ายออกและเตรียมห้องให้คนอื่นมาเช่า
เนื่องจากต้องไปดูแลแม่ที่ชรา
ห้องที่มีกระจกด้านหลังถือเป็นหนึ่งในมุมที่ทรงโปรด
ไม่รู้มาก่อนว่าเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์จากประเทศไทย

ประธานมูลนิธิและเพื่อนบ้าน ซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
เทเลอร์และทรูดี้ฮาวเวิร์ดสองสามีภรรยาที่ทำงานด้านการแพทย์
จะย้ายเข้ามาอยู่ในห้องชุดอีกห้องที่เหลือได้ไม่นาน
พื้นที่บริเวณที่ติดกับหน้าต่างด้านหน้า
เป็นมุมหนึ่งที่ทรงโปรดของสมเด็จพระบรมราชนก
ทั้งเทเลอร์และทรูดี้ไม่รู้มาก่อนเช่นกันว่า
ห้องนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่เมื่อรู้ทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้น คุณเทเลอร์เล่าว่าใน แต่ละ สั ปดาห์ จะมีคน มายืนดูแผ่น ป้ายจารึก หน้าอา คาร ตัว เขา เองและ ภรรยาได้ มีการ ค้น ข้ อมูลเพิ่ม เติมเกี่ยวกับประเทศไทยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Birthplace the, the current king of Thailand. Uh, so uh, kind of created some excitement uh, around the place for sure.
โดยหวังว่าจะสามารถให้ข้อมูลกับคนที่อาจจะมาถามเพิ่มเติมได้อย่างถูกต้อง
แต่ที่สำคัญทั้งสองภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้
ที่จัดการให้คราวถือว่าพระอาจจะเป็นลวกชาติของพระบาท

ยังบันไดที่จะขึ้นไปที่หลังคาของอาคารได้
ซึ่งหนึ่งในรูปถ่ายที่สมเด็จพระบรมราชนก

ก็เชื่อว่าอาจจะถ่ายบนหลังคาอาคารแห่งนี้
โครงการติดป้ายจารึกตามโครงการตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมราชนก
ของมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ยังช่วยทำให้เกิดการอนุรักษ์อาคารเก่า
ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้
รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลของผู้สนใจประวัติศาสตร์
และยังช่วยส่งเสริมและสร้างความเข้าใจ
ระหว่างคนไทยและคนอเมริกันมากยิ่งขึ้น
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา